แม่ของหนุ่มวัยยี่สิบหกปีที่จังหวัดเลยติดใจสาเหตุการตายของลูกชายนะครับ
หลังจากที่พบเป็นศพอยู่ในสระน้ำสวนยางพาราในพื้นที่
แต่ว่ามีร่องรอยของการถูกยิงอยู่ที่ท้องนะครับ
จึงเรียกร้องขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้

ช่วงเย็นวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่พบศพนายคทายุทธยุทธวิธีอายุ ยี่สิบหก ปี
หรือนายเดียจมน้ำเสียชีวิตบริเวณสระในสวนยางพารา
ท้ายหมู่บ้านชมเจริญตำบลชมเจริญอำเภอปากชมจังหวัดเลย
จึงส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลปากชม
พบว่ามีร่องรอยถูกยิงบริเวณหน้าท้อง
จึงกลายเป็นปมต้องสงสัยว่าผู้ตายอาจไม่ได้เสียชีวิตเพราะจมน้ำ
ทางครอบครัวเชื่อว่าเขาอาจถูกฆาตกรรม
โดยเฉพาะนายบุญส่งดงรังศรีอายุหกสิบเก้าปีตาผู้เสียชีวิต
ไปพบร่องรอยคล้ายมีการต่อสู้
และพบปลอกกระสุนปืนทิ้งอยู่บริเวณเกิดเหตุ แล้วตาไปเจอปลอกกระสุน
นายนรงกันสาลีเพื่อนผู้ตายเล่าว่า

ร่วมกับผู้ตายพร้อมกับคนในหมู่บ้าน

บริเวณกระท่อมใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ทราบว่านายเดียหายตัวไป

กระทั่งเพื่อนคนหนึ่งพบเสื้อผ้า
กระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือ
และปืนไทยประดิษฐ์ของผู้ตายทิ้งอยู่ริมสระ

กระทั่งมาทราบภายหลังว่านายเดียเสียชีวิตแล้ว
เป็นยังคือโบเก็บปืนให้มูให้พวกทีนะครับผมก็เลยยิบปืนยิบยังให้เนื้อเนื้อก็เป็นคนเก็บแต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนครับ เดียนี่เคยมีปัญหาอะไรใคร กะโบนะครับ กะโบเห็นว่ามีปัญหานี่นะครับ นางสาวสุมิตรดงรังสีแม่ผู้ตาย
เชื่อว่าการตายของลูกชายมีเงื่อนงำ
เพราะเพื่อนผู้ตายได้นำปืนไปเก็บไว้

จึงไม่ปักใจเชื่อว่าลูกชายทำปืนลั่น

เอาเสื้อห่อปืนปากกาไว้

ที่แม่แม่ไปก็ยังมันเห็นมันพาดไว้ที่เราอยู่เลย
แล้วตาตาก็ไปก่อน

จะพูดกี่ครั้งมันก็อยู่ในสภาพอย่างนั้น
ถ้าหายอย่างนี้มันก็ต้องมาบอกใช่ไหม
แล้วทำไมจะต้องไปหาอะไรกันเองอย่างนั้น
ทำไมเข้าใจว่าเขาตกตรงนั้นใช่ไหมเขาอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงโทรศัพท์

พอแม่จะกลับพอถามอะไรเสร็จแล้ว

มีประวัติผัวพันกับสิ่งผิดกฎหมาย
จึงตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นการฆาตกรรม

คงมีการวางแผนไว้เป็นอย่างดีเพราะเลือกใช้อาวุธปืนขนาดจุดสองสอง
และวิถีการยิงเลือกยิงบริเวณที่หน้าท้องให้ดูเหมือนว่าเป็นการทำปืนลั่น
ก่อนนำศพไปทิ้งน้ำ ผู้กำกับการตำรวจภูธรเชียงกลมเปิดเผยว่า
ขณะนี้ยังไม่สรุปสาเหตุว่าถูกยิงหรือจมน้ำเสียชีวิต เพราะจากการสอบปากคำเพื่อนสามคน
ทั้งหมดให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง จึงต้องรอผลการชันสูตรจากโรงพยาบาล
ศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นอีกครั้ง นนจิรันดรถ่ายภาพ
ปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน